จุดสำคัญอย่างหนึ่งที่เราเห็นตรงกันก็คือ ปืนมันหาง่าย
ปืนมันอยู่ในความครอบครองง่ายเหลือเกินแล้วมันเลยก่อเหตุง่ายนะฮะ
คุยกันมาเมื่อสักครู่นี้ต่อเนื่องตรงนี้หน่อย
เราจะเริ่มต้นตรงไหนในการจัดการหรือว่าปรับระบบใหม่

ว่าเด็กอายุสิบหกปีเคยติดยาเสพติดซึ่งผู้การภาคห้าเนี่ย
เขาไม่ให้สอบไม่ให้สอบเข้าโรงเรียนในร้อยโรงเรียนในสิบตำรวจ
เพราะติดยาเสพติด เพราะติดเขาเคยติดยาเสพติดตอนอายุสิบหก
เด็กคนนี้ก็ไปฟ้องสารปกครองสารปกครองก็มองในแง่ดีว่าควรให้โอกาส
แต่ไม่ได้พูดถึงการบำบัดรักษาอย่างที่คุณหมอพูด
คือเท่าที่หมอทราบนะมาตรการที่จะพยายามคัดกรองเนี่ย
ตัวที่น่าจะได้ผลคงที่เขาให้ความคัญมากที่สุดคือเรื่องยาเสพติด
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยไปคัดกรองไม่ค่อยมีประโยชน์
เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเขาเขาอาจจะไม่ได้ตอนคัดกรองเขาจะไม่ได้มีปัญหา
เช่นการป่วยทางจิตมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้
ก็คือว่าไม่ว่าคุณจะคัดกองผ่านมาแล้วก็ตามเขาก็มาเป็นปัญหาที่หลังได้
อย่างเช่นเรื่องยาเสพติดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมาตรการก็คืออย่างที่บอกว่า
ทุกหน่วยงานต้องมีมาตรการของสุขภาพจิตควบคู่กับมาตรการวินัย
ไม่ใช่เอาวินัยนำคราวนี้ แต่มาว่ามันต้องมีสองเลเวล คือถ้าเป็นฐานตำรวจต้องเลเวลนี้ต้องต้องต้องชัดเจนมากๆ ยังไงฮะ
ทหารตำรวจต้องมีการคัดกรองสุขภาพจิต ท่านท่านรองแต้มปกติตำรวจเขาเขาคัดกรองสุขภาพจิตหรือเขาตรวจสุขภาพจิต ครับ
แต่นี่คนไม่รู้นะ การเข้าตำรวจเนี่ย ผ่านระบบระเบียบนี่ยากมาก เขามีขั้นคัดกรองหลายคัดกรองมากไม่มีใครรู้
แต่ละเวลาพอมีเกิดเหตุคนจะย้อนว่าเอ๊ะมาได้ยังไง อย่าง พี่หมอพูดเนี่ยมันติดยาเสพติดหลังจากเป็นตำรวจแล้วอืมอืม
เหมือนอย่างพี่อาจารย์ปรเมศพูดว่า ตำรวจเขาไม่ให้เอาประวัติที่คนที่เสพยาเสพติดเข้ามา เพราะเขาเขียนในกฎไงว่าคนที่เกี่ยวข้องเรื่องยาเสพติดเนี่ย เราจะไม่รับ ครับ
อันนี้ก่อนนะจะเกี่ยวเพราะมันจะเกี่ยวพันกันหมดพี่อาจารย์ปรเมศบอกศาลปกครองบอกให้รับ ให้เข้าไปสอบเข้าไปสอบแต่ว่าถึงเวลานั้น ตำรวจก็ไม่มีสิทธิ์จะก็ไม่รับคุณนะ ครับ

วันนี้ก็จะพูดกันเรื่องวินัย กับเรื่องเรื่องจิต คดีนี้ตำรวจเนี่ย ถามว่า อืมครับ
ผิด แล้วจะมาเอาเขาไปบำบัดได้ไหมมันไม่ได้ เพราะกฎหมายบอกเลยมียาเสพติดครอบครองเนี่ยตำรวจเขียนเลยว่าต้องออกอย่างเดียว
แต่มันมีกลุ่มหนึ่งที่ตำรวจเขาก็ไปบำบัด ไอ้พวกที่ติดยาเสพติดแล้วก็มีพฤติกรรมยาเสพติดแล้วไปตรวจสารเจอเขาก็เอาไปบำบัด
ก็มีเขาทำ มันสองอย่างกันแต่อะไรที่มันผิดกฎหมายอย่างตรงไปตรงมาพี่ปรเมศรู้อย่างครอบครองเนี่ยคุณจะไปบำบัดไม่ได้แล้ว
คือผมกำลังอยากผมอยากรู้ว่าทุกปีทุกปีเนี่ยหน่วยงานตำรวจเขาตรวจสุขภาพจิตกันไหม

ตอนนี้คนมาพูดถึงเรื่องการตรวจสุขภาพจิต

ก็ตรวจสุขภาพจิตเหมือนกัน อ่าอย่างแต่คุณหมอบอกต้องมี

คือขณะนี้ทางกรมภาคจิตท่านที่กรมภาคจิต

ประจำปีของแต่ละองค์กรและเป็นความลับขององค์กรเอง
โดยที่ทำเป็นแบบสอบถามพื้นฐาน

ซึ่งเครียดมันนำไปสู่การทำร้ายคนอื่นได้

แล้วมันเป็นระบบอินเทอร์เน็ตที่เขาสามารถที่จะ

สามารถแก้ไขได้ทั้งระดับบุคคลถ้าใครเสี่ยงมาก

เพราะมันมันมีหลักเลยว่าองค์กรเนี่ยมันจะต้องมี
มาตรฐานการดูแลสุขภาพจิต

การจัดการการเงินและการจัดการสัมพันธภาพ
เพราะสามตัวนี้แหละคือตัวที่ทำให้เกิดปัญหา

เรารู้ว่าองค์กรเรามีระดับความเครียดสูง
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประชาชนไทย
มันเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ได้สองแบบ

เพื่อให้องค์กรทั้งกรเห็นภาพรวมขององค์กรตัวเอง
และรู้ว่าหนึ่งทั้งองค์กรเราควรจะปรับปรุงอะไร

เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเราทำให้เป็นกฎหมายซะ
เหมือนกับว่าคุณต้องตรวจสุขภาพกาย

เป็นมาตรการช่วยเหลือ อ่า อ่า

การบำบัดรักษา เพราะถ้าที่เราฟังกันมาเนี่ยก็คืออะ
หนึ่งคือไปเข้มงวดกวดขันเรื่องของอาวุธปืน อาวุธปืน
การนำเข้าการอนุญาตการควบคุม ทหารตำรวจเนี่ย
คุณต้องเข้มงวดเรื่องการตรวจสุขภาพจิตดูแลตรงนี้เขาด้วย
แล้วถ้ามีปัญหาพบปัญหาเนี่ยอย่าเพิ่งไปใช้วินัย
ไม่ว่าจะเป็นให้ออกพักงานหรือว่าไล่ออก
คุณต้องบำบัดเขาก่อนไม่อย่างนั้นเขาออกไปเนี่ย
เขาก็ไปอยู่กับสังคมก็เราก็ไม่รู้จะอยู่กับ

ผลักภาระไปสู่สังคมครับ จริงๆมีเขาบำบัดหมดอะ
ยกเว้น เป็นกฎหมายบางอย่างที่ มันไปบำบัดไม่ได้
อย่างที่มียาครอบครอง มันผิดกฎหมาย ทีนี้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมง